จะพาไปรู้จักกับนักมวยคนนี้ที่มีฉายาเป็นนักมวยหน้ากากแบทแมน
และอีกคนก็คือหน้ากากสไปเดอร์แมนในศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
พวกเขานั้นบอกเลยว่าไม่ได้มาเพียงแค่สีสันเท่านั้น
เพราะว่าล่าสุดนะครับเตรียมที่จะโกอินเตอร์ไปสหรัฐอเมริกา

ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี ในอดีตนักชกที่ขึ้นชื่อว่าเป็นจอมสีสันของวงการนี่แหมมันมีมากมายเหลือเกินนะครับเช่นอินทรีน้อยสอธนิกุลแต่งตัวเป็นลิเกขึ้นชกกาเซมน้อยเกียรติก่อสร้าง
งามน้ำใจแต่งตัวเป็นหมอลำหลักหายสอพนาเจอเพชรนักชกที่ว่ากันว่าเตี้ยที่สุดในโลก
แต่งตัวเป็นมนุษย์ต่างดาวเพื่อสร้างสีสัน
แต่ที่กำลังไปที่ฮือฮาหลังจากมาชกในศึกยอดมวยไทยรัฐ

นั่นก็คือเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุข
นักชก ที่ใส่ หน้ากากแบทแมนเขาไม่ให้ใส่
ควงคู่มากับพี่เลี้ยงมาแต่งสไปเดอร์แมนมาเต็มยดเลยนะครับ
จุดเริ่มต้นตรงนี้มาจากไหนนั่นหรอ
ก็เพราะว่าอยากจะดึงดูดเด็กแถวค่าย
ให้มาสนใจมวยไทยครับ
เด็กผ่านไปผ่านมาก็คือแค่ผ่านไปผ่านมาครับ
พอเรามีสีสันหน่อยก็เริ่มเข้ามาครับ
ทีละคนสองคนเริ่มใส่พร้อมกันไหมครับเริ่มใส่พร้อมกันครับ
ขึ้นเวทีก็ใส่ทีนี้เด็กเด็กเห็นก็เริ่มเข้ามาครับ
เริ่มเข้ามาแทนที่จะยืนดู ข้างนี้ก็เริ่มเข้ามา
เรียนเข้ามาศึกษาครับ คือเริ่มใส่ตั้งแต่ซ้อมแล้ว
เริ่มใส่ซ้อมมาเมื่อนานหรือยัง ก็สองสามปีแล้วครับ
เด็กบางคนก็พ่อแม่คืออยากให้มาแต่คือไม่มีกระจิตกระใจจะมา
ก็ใส่หน้ากากล่อเป้าเลยเออก็มีวิธีดึงดูดนะ
เขาก็สนใจขึ้นครับก็ห่างจากเกมมา
คือแม่ก็ต้องแบ่งเวลาให้เขาด้วยครับ
การแต่งชุดสร้างสีสันนี่เป็นเจตนาดีนะครับแต่ใครจะไปเชื่อว่าจุดเล็กๆตรงนี้จะกลายเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่
เพราะวันนี้ได้เปลี่ยนเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งให้กลายเป็นนักชกยอดกระตันยูครับ
อย่างเช่นบุญเฮงนะครับบุญเฮงเองก็ต่อยมวยจนตอนนี้นี่เก็บสตุ้งสตังค์แล้วก็ซ่อมบ้านให้พ่อให้แม่ได้
แล้วก็นักชกอีกคนนึงที่ชื่อว่าสมหวังก็ต่อยมวยจนเอาเงินเนี่ยมาต่อเติมบ้านให้พ่อให้แม่
ตอนนี้เนี่ยที่บ้านมีไฟฟ้าใช้แล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดหน้ากากแบทแมนกับสไปเดอร์แมนกำลังจะโลดแล่นไปไกลครับ
เพราะว่าผู้จัดมวยทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยทาบทามเข้ามา วันนี้พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะ
ครับว่าพวกเขาเหล่านี้จะเป็นมากกว่าสีสันครับเพราะว่าพวกเขากำลังจะโด่งดังไปไกลในฐานะทูตมวยไทย
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ